คุณผู้ชมคะหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้เนี่ย
รูปที่อยู่ด้านบนสุดของหนังสือพิมพ์เลย
ก็เป็นรูปจากงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์

ถูกจับตาไปอยู่ที่หุ่นล้อการเมือง
สะท้อนสังคมของทั้งธรรมศาสตร์แล้วก็จุฬานะคะ ทีนี้ก็มีหุ่นไฮไลท์ด้วยอย่างหน้าหนึ่งเนี่ยเป็นพานรัฐธรรมนูญ ที่มีหน้าผู้ชายคนหนึ่งโผล่ขึ้นมา บรรยากาศเมื่อวานเดี๋ยวพูดถึงเรื่องของการแข่งขันก่อน การแข่งขัน ค่ะ ค่ะ อา
แล้วก็สแตนเชียร์จุฬาขึ้นเต็มก่อนเลยค่ะ
สีสันอยู่ที่การแปลอักษรโต้กันไปมาอันนี้ก็เลิศ
โคศกในสนามทั้งจุฬาธรรมศาสตร์ตอบโต้กันไปมาบลัฟกันไปมาก็เลิศเหมือนกันค่ะ
รีดอันนี้สวยอยู่แล้วรวมถึงค่ะหุ่นล้อการเมือง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปไล่เรียงดูบรรยากาศกัน
กับงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์นะคะก็ถือว่าผ่านพ้นไปด้วยดี
เพราะว่าปีนี้นะเป็นการแข่งขันปีที่ เจ็ดสิบสอง
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคุณปี เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยนะ เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจ ค่ะ
เจ้าหน้าที่เข้ามาคุมเข้ม แต่ปีนี้เนี่ยไม่เหมือนกับปีที่ผ่านมานะคะ
มีตำรวจมีเจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิดก็มาตรวจสอบปกติ
เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มือที่สามหรือว่าผู้ไม่หวังดีเนี่ย
มาสร้างสถานการณ์ ถือว่าเป็นปีแรกที่ทหารเอง
ไม่ได้มาตรวจสอบหุ่นแต่ละตัวว่าเป็นอย่างไรนะคะ
ทีนี้พอขบวนล้อการเมืองเข้าไปในสนาม คนฮือกันทั้งสนามเลยค่ะ
ขบวนแรกก่อนคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นนนทก
หรือว่าถ้าเกิดใครที่เรียนมาก็จะรู้กันนั่นแหละ
นนทกคือยักษ์ที่ทำหน้าที่ล้างเท้าให้ แล้วก็สวมแหวนเพชรเอาไว้ที่นิ้วชี้
คือชี้ใคร มีอำนาจ รวมถึงข้อมือซ้ายของยักษ์นนทก มีอำนาจ เขียน
เขียนเอาไว้ด้วยบอกว่าคืนเพื่อนแล้วข้อมือตรงที่น่าจะใส่นาฬิกานั่นแหละค่ะ
ก็เป็นการสะท้อนเรื่องของการใช้อำนาจเกินขอบเขต
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยอำนาจนั้นจะกลับมาทำร้ายตัวเอง อันนี้เป็นหุ่นตัวแรก
ตัวที่สองไปดูกันเลยนะคะ เป็นรูปตราชั่ง
คุณผู้ชมเห็นไหมว่าตราชั่งมันไม่ตรงนะมันเอียง
ด้านหนึ่งที่มันหนักเป็นรูปเรือดำน้ำ
คือเขาสะท้อนให้เห็นว่าสิ่งที่รัฐทุ่มงบประมาณแต่ไม่เกิดประโยชน์
กับอีกด้านหนึ่งที่มันเบาที่มันลอยมาเป็นเข็มฉีดยาเป็นตึกโรงพยาบาล
แล้วก็เหมือนกับมีผู้ชายคนหนึ่ง
ก็เลยเหมือนกับแบบว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ประชาชน
เป็นประโยชน์กับประชาชนนะแต่ไม่ได้รับความสนใจจากรัฐ
อันนี้ก็สะท้อนถึงเรื่องโครงการเกี่ยวกับการวิ่งนั่นแหละค่ะ
ส่วนหุ่นตัวที่สามไปดูหุ่นตัวที่สาม อันนี้เป็นหุ่นม้วนแผ่นดินอืม
พูดถึงระบบภาษีพูดถึงความเหลื่อมล้ำในสังคม
ก็เหมือนกับคนรวยได้เปรียบในการสะสมความมั่งคั่ง
ตระกูลก็จะครอบงำธุรกิจทั้งแผ่นดิน
คนส่วนใหญ่ในประเทศก็เสียเปรียบอันนี้เป็นหุ่นตัวที่สาม
ส่วนหุ่นตัวที่สี่ค่ะ เป็นหุ่นรถไฟเนี่ยชานชาลาที่
เก้า แล้วยกกำลัง สี่จุดศูนย์ เออ ค่ะ
เขาบอกว่าอันนี้ว่าด้วยการโครงการขนส่งคมนาคม
แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานในรัฐบาลปัจจุบัน

สุดท้ายค่ะ หุ่นตัวสุดท้ายฮือฮามาก
ตอนเข้ามาเนี่ยยังไม่ฮือฮาเท่าอีกข้างบนเวลามันแยกออกนะ
อันนี้เป็นการร่วมแรงร่วมใจกัน

เป็นลักษณะคือยักษ์สามตนแบกพานรัฐธรรมนูลอยู่

พอเคลื่อนมาถึงหน้าประรำพิธี
หน้าประธานในพิธีเดี๋ยวคุณผู้ชมสังเกตดีนะ
ข้างบนมันค่อยฉีกออกเปิดออกผ่านรัฐธรรมนูล
แล้วก็ปรากฏเป็นรูปหน้า ของผู้ชายคนหนึ่ง ก็เป็นยักษ์อยู่นะครับไอ

บนป้ายผ้าสีแดงแล้วก็จะมีข้อความค่ะ
ข้อความป้ายผ้าสีแดงเขาทำเหมือนเป็นพรมไงให้ปู
เหมือนเป็นการปูทางไปสู่อะไรสักอย่างหรือเปล่า

ข้อความก็คือมีนายกคนนอกสวลากตั้ง
สารเล่นการเมืองพักทหารยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี
สะท้อนถึงโครงสร้างในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ที่เป็นการบอกว่ามันจะเป็นการปูไปสู่เป้าหมายบางอย่างหรือไม่

เพราะอย่างที่บอกไงว่าปีนี้จุฬาเองก็แซ่บเหมือนกัน
ธรรมศาสตร์เขาขึ้นชื่อเรื่องนี้มาตลอดทุกปีอยู่แล้วแหละ

แปรอักษรบนสแตนของสองสถาบันโต้กันค่ะ
อันนี้เป็นการแปรผ่านร่มของทางธรรมศาสตร์
เป็นโค้ดเลยนะออกมาเป็นเหมือนคำกรอน

อันนี้เป็นการแปลอักษรว่าคุณเห็นอะไร
เป็นการทายคำสามพยางแต่มีสี่รูป ค่ะ
รูปมีอะไรบ้างภาพแรกคือตะปู
ภาพที่สองเป็นภาพนางสาวยิ่งลักษณ์นายกอดีตนายกปู แล้วก็มีกากบาทสีแดง ภาพที่สามเป็นบัตรประชาชน และภาพที่สี่เป็นสุนัขสามตัว ประโยคให้ใบ้คำสามพยางค์
ใบ้ออกมาแล้วสรุปเฉลยคือคำว่าตระบัดสัตว์
แปลว่าไม่รักษาคำมั่นสัญญา

แล้วก็เป็นรูปบัตรประชาชนแล้วก็เป็นรูปสัตว
นี่แหละค่ะนอกจากนั้นก็เป็นข้อความต่างอย่างข้อนี้
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยทำรงวินัยเป็นทางธรรมชาติ
คือเป็นรถแมพชาติไหนอันนี้ก็มีนะคะ
เป็นแค่ลมปากผมยอมลาออก
เป็นเพื่อนพ้องไม่แจงบัญชี
เป็นน้องเป็นพี่ทำรงวินัย
แล้วก็เป็นทางธรรมชาติปูหาย

ทางฝั่งจุฬาก็จะตอบโต้
แต่เรื่องนี้จุฬาเขาเงียบโคศกไง

เขาบอกว่าทำได้แต่ให้กำลังใจธรรมศาสตร์
ฝั่งธรรมศาสตร์ก็บอกว่าไม่เอาแค่กำลังใจ
จุฬาบอกว่างั้นเดี๋ยวไปประกันตัวละกัน
ก็เป็นการแซวกันแบบนี้ในสนามเนี่ยนะคะ
ทางด้านนายรัฐพลยิ้มละมัยประธานกลุ่มอิสระ

หลังจากที่มีการเดินขบวนเสร็จแล้ว

เป็นนิมิตหมายที่ดีแสดงถึงบรรยากาศการเห็น

ฟังเสียงประธานกลุ่มอิสระล้อการเมืองมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
ราบรื่นไปได้ด้วยดีก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็
ผมเชื่อว่าจากที่ให้สัมภาษณ์ไปก่อนว่า
เรื่องแรกที่ผู้มีอำนาจควรจะรับได้ก็คือ
รับฟังวิธีการเสนอปัญหาหลายรูปแบบ
ผมว่าวันนี้ท่านก็โอเคแล้วนะครับผมว่า
ยอมรับในการมุมมองของนักศึกษานะครับ

ใครที่ได้ไปชมฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์เมื่อวาน
บรรยากาศที่สนามเป็นยังไงส่งมาบอกกันได้นะคะ

ค่ะ ไปดูอีกหนึ่งความเห็นกันบ้างนะคะ
เป็นความเห็นจากทางฝั่งการเมืองนะคะ
รองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นายสาธิตปิตุเตชะ
ก็บอกแบบนี้ว่ารัฐบาลควรจะนำไปคิดตาม

เพราะก่อนที่นักศึกษาจะทำเรื่องล้อเลียนใดนั้น

อีกทั้งยังสะท้อนความคิดเห็นของประชาชน
ซึ่งการกลั่นกรองความคิดของคนรุ่นใหม่นั้น
ก็เป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่ควรจะรับฟังนะคะ
มีการไปลงชื่อกันคุณผู้ชม
อยากให้รองนายกประวิทย์ลาออก
อันนี้เป็นหัวข้อที่คนไปสร้างเอาไว้เนี่ยนะคะ
คือท่านกล่าวเอาไว้เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม

มีผู้ลงชื่อร่วมสนับสนุนการรณรงค์นี้

แล้วก็แคมเปญนี้ตั้งเป้าเอาไว้ว่า
จะล่ารายชื่อประชาชนได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน รายชื่อนั่นเองนะคะ
เมื่อวานก็ดูเด็ดเผ็ดมันเข้มข้นกันไป

ก็สนุกเหมือนไปนั่งอยู่ในสนามเลยจริงนะคะ

ก็มีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นหนึ่ง
ก็คือเรื่องของการที่ตำรวจตรวจกระเป๋า
ตรวจป้ายภาพว่ามีข้อความอะไรหรือเปล่า
ก็แหมแสดงความคิดเห็นกันดุเดือดกันเหมือนกันนะคะ

ให้คุณผู้ชมดูภาพดูคลิปนี้กันก่อนนะคะ

แล้วก็กระบวนการตรวจค้นกระเป๋าของตำรวจค่ะ
คือจริงบางคนก็จะมองว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัยไง
เวลาไปในที่ที่มีคนเยอะ
มันก็ต้องดูว่าพกอาวุธอะไรหรือเปล่า

ชาวโซเชียลเขาออกมาแสดงความคิดเห็นว่า
เหมือนกับตรวจเกินไปไหม

เพราะว่าก่อนที่จะมีการเดินขบวนล้อการเมือง

ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ที่สนามสุพัชลาศัยนี่แหละ
ก็มีข้อความบอกว่าขอตรวจค้นกระเป๋า
ถ้าหากพบป้ายผ้าให้กางดู
หากมีข้อความโจมตีให้เก็บให้หมด
ก็จะเป็นเรื่องของการตรวจสอบข้อมูลข้อความต่าง
ในคลิปก็จะเห็นว่านิสิตนักศึกษาทั้งสองสถาบัน

คลี่ป้ายผ้าออกแต่มันก็ผืนใหญ่ไง

สื่อมวลชนเองก็มาทำข่าวกันเป็นจำนวนมากนะคะ
ขณะที่อีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชม
เป็นภาพตำรวจกำลังตั้งแถวเตรียมความพร้อม

โดยมีผู้บังคับบัญชาคอยกำชับให้ตรวจสิ่งผิดกฎหมายต่าง
โดยเฉพาะข้อความที่อยู่บนป้ายผ้าล้อการเมือง
ภาพวาดหุ่นจำลองต่าง
แล้วก็ให้กระจายกำลังไปดูแลรักษาความปลอดภัย

หลังจากที่แชร์คลิปนี้ออกไป
ชาวโซเชียลก็แสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์หลากหลายนะ

นี่เป็นงานฟุตบอลประเพณีนะ
ทำแบบนี้จะคล้ายกับงานกีฬาสีของโรงเรียนอนุบาลหมีน้อยเข้าไปทุกที
บางคนก็บอกว่าเรียนผู้ใหญ่บ้านเมืองที่เคารพ
ที่อาบน้ำร้อนมาก่อนท่านผ่านอะไรมาก็แยะ
ท่านน่าจะคิดได้ว่ายิ่งท่านตีกรอบสร้างความกดดันมาก
ไม่เป็นผลดียิ่งสร้างความอึดอัดให้สังคม
และก็ยิ่งไม่มีใครทนได้กับสิ่งที่ไม่ชอบนาน
มีอีกข้อความบอกว่ามีอำนาจแค่กรอบของกฎหมายนะ
ถึงมีป้ายผ้าโจมตีถ้าไม่ผิดกฎหมายจะยึดได้ยังไง
แล้วตำรวจไม่ใช่จุดสิ้นสุดของกระบวนการยุติธรรมนะ
ต้องส่งให้สารตัดสินไม่ใช่มาสรุปเองว่าอันไหนผิด

กลัวอะไรหนักหนากับแค่กิจกรรมล้อการเมือง
อันนี้เราหยิบคอมเมนต์ของชาวโซเชียลนะ
เขามาพูดถึงประเด็นนี้กันนะคะ

คุณผู้ชมก็จะเห็นคนทั้งทวิตข้อความมีอัพคลิปมีรูปวีดีโอ
ไฮไลท์ต่างที่เกิดขึ้นในงานเมื่อวานนี้นะคะ